โดยเจ้าของเรา
เฮ้ย

เหรอเออเอาเอาพี่จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้ว

ไปเลยพี่ โอ้ย

แต่เมื่อกี้ถือว่าดีมากที่ผมขับเร็วนะ
มันเลยช่วยลดเวลาขึ้นมาได้

สอง เอาละอันสุดท้ายเนี่ยเราเยอะกว่าเขาใช่ไหม
สองพันสองร้อยบาทพี่ก๊อฟ

เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ นี่ไง เดี๋ยวมัน จะเป็นอันนี้เลยใช่ไหม นี่ไง นี่ไง

คิดว่าร้านอาหารจีนมากร้านอาหารญี่ปุ่น
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน
สองร้อย บาท มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ถือเป็นสวรรค์ของนักทานอาหารญี่ปุ่น
ร้านนี้เปิดมานานกว่าสิบปี
คงมาตรฐานความสดและรสชาติดี
จนได้ใจคนย่านนี้ไปครอง
ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ ลาดกระบัง

ผมไม่เห็นมีร้านอาหาร feel ร้านอาหารจีนเลย

อย่าบอกนะคุณร้านเนี้ย อย่าบอกนะร้านเนี้ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเป็น

ทีมคุณพระกุ้งวางเงินจำนวน สี่ร้อย บาท

ไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปไหน

มาแล้ว

แหมมาได้เวลาพอดีเลย ไม่
กิน ข้าวก่อนกิน ข้าว กินข้าว นี่แหละ สิ่ง ที่เราจะได้ไง อืม

เมนูแซลมอนโทโลบิ๊กเซต
เมนูชุดซาซิมิปลาซามอนโนเวย์พันดี
ที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น

ส่วนที่เสิร์ฟให้เป็นส่วนที่เรียกว่าโทโร่
หรือส่วนของท้องปลาซามอนที่มีจำนวนน้อย
และราคาแพงกว่าส่วนอื่น

ถือเป็นซาซิมิชุดพรีเมียมกันเลยทีเดียว

มาเลย ขอเสิร์ฟเลยครับขอเสิร์ฟเลยครับ

คุณทั้งสองคนจะต้องยิ้มใส่กันนะครับ

ผมจะให้มากกว่ายิ้มอีก

ตอนนี้ในใจในใจของสายป่านคือ
คือก้ำกลืนคือฝืนทนทรมาน

ดูจากสายตาดูดิ เออคือแบบต้องมองแบบ

พี่ถ้าไม่กดตลก

คบก็ได้เอาเบอร์โทรมาสิ คบ กันนะ

เงียบกริบผมแล้วขอบคุณค่ะ

สวัสดีค่ะทีมที่ภาคกุ้งนะคะ

นี่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับสี่ร้อยอะกิน

คุณระวังแผนดีมากเลยว่ะ
ปลาแซลมอนของชอบด้วย เอ้ย

และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ครับ

เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนครับ

พวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ

โอ้ตายแล้วไปเถอะพวกเรา

สุดยอดมากค่ะ

ไปไปไปไปไปไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย.

ยากหันไปเลย ไป

ก็ทันอยู่ มามามามา
ไปเร็วแล้ว

ขากุ้ง โอ้ยจุก
ทำไมเราไม่แบบว่าอ่อยให้ผู้หญิงบ้างอะ
นี่ผู้หญิงนะเว้ย

ทำไมพูดอย่างนี้ฮะ อ๋อ

ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จุดสิ้นสุดของเราในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือโรงเรียนพรตพิทยพยัตครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมคุณกอล์ฟด้วยครับ อ้าว
เพราะว่าคุณจะได้ทานอาหารต่อครับ
เราไปพบกับบทลงโทษกันเลยดีกว่าครับ
ดีครับผมไป เลยแจ่มโบ๊ะเลยครับผมเชิญครับเชิญครับ ดีไหมครับคุณพลากุ้งครับ

ที่คุณทั้งสองคนครับจะต้อง ทานให้หมดนะครับ

พร้อมไหมครับ คุณถ้าคุณสองคนพร้อมก็เชิญเลยครับ พร้อม
ดูนี้ แล้วปิดรายการไปเลย ดีครับผม ได้ครับ ยอด ยอดยอมรับ ยอมรับยอมรับ ยอม

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

ให้ชัดครับผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง